ครั้งหนึ่งถ้าได้มาทำงานที่นี่มารับใช้คือมาดูแลโรงเรียนที่ท่านพระราชทานให้
ก็ถือเป็นเป็นโอกาสดีๆในชีวิตนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านยังคิดถึงลูกๆหลานๆ
อย่างพวกเรารักพระองค์ท่านมากๆ แล้วพวกเราสัญญาว่าจะจงรักภักดีกับพระองค์ท่านตลอดไปจะไม่มีวันลืม
ขอถวายพระพรให้พระองค์ท่านนะครับทรงพระเจริญนะครับแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงประชาชาวไทยตลอดไปครับ
ด้วยพระเมตตาจากแม่ของแผ่นดิน แผ่ไพศาลในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ ทางไทยรัฐทีวี